ปิดท้ายการออนทัวร์ในวันนี้ด้วยการไปริมรสความแซ่บกับสองเมนูเด็ดจากร้านโกนันกันดีกว่า
เห็นชื่อเสียงเรียงนามดังกระฉ่อนไปทั่วว่าก๋วยเตี๋ยวของที่นี่จี๊จาดไม่แพ้ใคร
เฮียน็อตเขาก็ขอท้าพิสูจน์หน่อยแล้วกันค่ะเผ็ดแค่ไหนแซ่บแค่ไหนจัดมาเฮียน็อตของเราไม่เคยกลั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

ไม่ใช่เกรดที่แบบตามท้องตลาดคือเราเราจะต้องสั่งสั่งให้ได้มาตรฐานของเรามาได้ทุกร้าน
เนี่ยดูดิเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ยมันก็จิ้มให้ดูเลยเนี่ยนะแล้วก็กินเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยคุ้มค่ามากมาก
เมนูของทางร้านเนี่ยเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
เมนูของทางร้านเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากราคา สามสิบ บาท
คือมีเงินน้อยคุณก็เข้ามาได้ แพงที่สุดเท่าไหร่
สิบค่ะ เป็นหม้อไฟหม้อไฟมังกร คืออะไร
ไฟมังกร ก็ใส่เครื่องต่างพวกนี้ ใช่ค่ะ
แต่จะใส่เยอะมาก ก็คือทานทานสี่คนเนี้ยอิ่มใส่เยอะมาก

ก็อยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยอะค่ะ

มีลูกค้าเมตตามาอุดหนุนเราอยู่เรื่อยๆ
เร็วจริงจริงแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยคุ้มค่าราคานี่ไม่ได้แพงเลยนะฮะ
สาขานี้เป็นสาขาแรกเลยไหม?

สาขาแรกที่เปิดเลย แล้วก็ได้การตอบรับอย่างดีมาก ด้วยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากสาขานี้ที่ราชบุรีอีกราชบุรีอีกที่อยู่ตรงไหน
ก็จะอยู่ที่อำเภอบางแพซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น
นักท่องเที่ยวที่จะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกหรือว่าจะไปแม่กอง
ซึ่งซึ่งมาทางเส้นนครปฐมเนี่ยผ่านแวะใช้บริการได้นะคะเป็นห้องแอร์
อยู่สาขาบางแพร บางแพรข้างโรงพยาบาลบางแพรค่ะ
ข้างโรงพยาบาลบางแพรนะใครจะไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ก็แวะทาน แป๊บ นึงนะครับผม แวะทาน ได้ ใช่ค่ะ

เยื้องเยื้องกับแยกสี่สิบสอง ครับ อันนี้เป็น
Open Air แล้วก็อีกกำลังจะเปิดก็คือที่ประชาชื่น

นี่สี่สาขาแล้วมีแพลนจะขยายสาขาอีกไหม
มีค่ะ เพราะว่าของเรา plan เป็นทำเป็นแฟรนไชส์

คนที่สนใจจะเปิดธุรกิจก๋วยเตี๋ยว

กดแบบนี้เลย สะกดแบบนี้เลยนะฮะใครสนใจจะเปิดแฟรนไชส์ สะกดแบบนี้เลย

คนทำจำนวนมากนั้นว่ายากแล้ว แต่การรักษามาตรฐานและรักษาความนิยมให้คงอยู่ได้นานเท่านาน อาจจะเป็นสิ่งที่ยากกว่าค่ะ เพราะความสำเร็จอาจไม่ได้วัดกันแค่ยอดขาย แต่ยังรวมไปถึงความประทับใจ ความเชื่อใจ ที่จะดึงดูดลูกค้าให้ยินดีที่จะกลับมาลิ้มรสความอร่อยนั้นอีกครั้งและอีกครั้ง และสำหรับ

สามร้านเส้นขายดีที่นำมาให้ชมกันในวันนี้ดูบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าเส้นจะพาออนทัวร์ไปที่จังหวัดชุมพรประตูสู่ภาคใต้เตรียมตัวให้พร้อมกับการค้นหาร้านเส้น
ต่อด้วยบะหมี่ต้มยำเกี้ยวเครื่องแน่นจากร้านถ่ำไข่คุณ
และปิดท้ายด้วยสองเมนูสปาเกตตี้รสชาติไทยจากร้านโอไทม์คาเฟ่
คนรักเส้นตัวจริงห้ามพลาดค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป